สวัสดีค่ะ นอกเหนือจากพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีแล้วนะคะ
ขณะนี้ในสังคมออนไลน์ก็ยังมีการแชร์ภาพหาชมยากค่ะ
เป็นภาพที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านกีฬาสเก็ตน้ำแข็งนะคะ
ทำให้โลกออนไลน์แห่ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากค่ะ
เราไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
นี่คือภาพพระราชกรณียกิจหาชมยากเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงกีฬาสเก็ต
น้ำแข็งในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ค่ะ
โดยพระองค์ได้ทรงหยอกล้อกับผู้ติดตามอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง
ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงยืนทอดพระเนตรอยู่ด้านข้างลานสเก็ตท่ามกลางชาวต่างชาติจำนวนมากค่ะ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
สำหรับพระอัจฉริยภาพในด้านกีฬาสกีน้ำแข็ง ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสกีน้ำแข็งครั้งแรก เมื่อมีพระชนมายุเพียง แปด พรรษา
ขณะประทับและทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเชษฐาธิราช และพระเชษฐภคินี
นอกจากสกีแล้วนะคะยังทรงสเก็ตน้ำแข็งเลื่อนหิมะและเคยเสด็จทอดพระเนตรการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งอีกด้วยค่ะ